คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของหมู่บ้านป่าแหว่งบ้านพักตุลาการศาลกันหน่อยนะคะ
โดยทางด้านเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพเนี่ย
เตรียมแล้วว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้

จะรอฟังคำตอบจากทางรัฐบาล
ขอสามเรื่องที่รอฟังอยู่

ว่าการที่จะมารวมกลุ่มมาชุมนุมกันครั้งนี้
จะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ

ผู้ประสานงานเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ

ที่จะจัดขึ้น ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
บอกว่าจะเป็นการชุมนุมครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ต้องการคำตอบจากรัฐบาล สาม เรื่อง
ก็คือจะคืนพื้นที่ให้กับทางกรมธนารักษ์เมื่อไหร่
คือจะให้ผู้พักอาศัยในอาคารชุดเก้าหลัง

และสามจะดำเนินการรื้อบ้านพักศาล
ที่อยู่ในพื้นที่ข้อพิพาทอย่างไร

ที่รอว่ารัฐบาลจะให้คำตอบ
โดยนายธีรศักดิ์ก็ยืนยันนะคะว่าถ้าเกิดว่า ยี่สิบหก สิงหาที่ชุมนุมใหญ่

เครือข่ายเองจะยกระดับการชุมนุมให้รุนแรงมากขึ้น
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ขอเจรจากับหน่วยงานไหนอีกแล้ว
ซึ่งการชุมนุมครั้งนี้ก็มีการประสานไปยังประชาชนทั่วประเทศ
ให้เดินทางมาชุมนุมพร้อมกันที่บริเวณประตูท่าแพที่เชียงใหม่
ชื่อกิจกรรมที่จะจัดขึ้นครั้งนี้ก็คือ
แม่น้ำร้อยสายทวงคืนป่าแหว่ง

ทั้งพิธีเผาบ้านพักสารจำลอง

แล้วก็ร่วมกันเขียนคำสาบแช่งตามพิธีล้านนาโบราณ

ว่าการต่อสู้เพื่อที่จะทวงคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
จะต้องทำให้เป็นต้นแบบกับผืนป่าอื่น
ในการต่อสู้ทั่วประเทศด้วยค่ะ